มาดูอีกหนึ่งลัทธิค่ะ ลัทธิว่างฝือ เจ้าของลัทธิคือนายเล่าย่างแซ่จาง
อันนี้เนี่ยมีปัญหาเพราะว่ามีเด็กสาววัยสิบเก้าปี
เป็นหนึ่งในสิบของสาวพรหมจันทร์ที่เจ้าของลัทธิเลือกไปเข้าค่าย
เป็นลักษณะของการเข้าค่ายล้างบาปชำระบาปเตรียมตัวที่จะพบพระเจ้า
แต่ปรากฏว่าน้องไปบอกผู้ปกครองว่าถูกเจ้าของรัฐธิข่มขืน
เพราะว่าไปมาให้ไปอยู่กับเจ้าของรัฐธิสองต่อสองสักพักหนึ่ง
แล้วน้องก็ถูกข่มขืนทางครอบครัวของน้องว่าจะเอาผิดนะคะ
จะดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด
แต่ทางครอบครัวของน้องบอกว่าเหมือนกับมีคนมาพยายามบอกว่า
ถอนแจ้งความเถอะอย่าไปแจ้งความเลย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปที่เชียงใหม่ค่ะ
ไปพบกับนางสาวแพร่เป็นนามสมมุตินะคะคุณผู้ชมอายุสิบเก้าปี
เป็นหนึ่งในสิบสาวพรหมจันทร์
ที่นายเล่าย่างแทร่จางเจ้าของลัทธิว่างฝือ
คัดเลือกให้ไปเข้าค่ายล้างบาป
ทดสอบความอดทนก่อนที่จะเข้าถึงพระเจ้า
เมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
แล้วก็ถูกนายเล่าย่างข่มขืนกระทำชำราว
นางสาวแพร่บอกว่าไม่คิดเลยว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับเธอนะคะ
เพราะก่อนหน้านี้เธอเคยไปเข้าค่ายล้างบาปกับครอบครัวบ่อยไปเป็นประจำเลยล่ะ
แต่ครั้งนี้เนี่ยเธอไปคนเดียว
แล้วก็อยู่กับนายเล่าย่างสองสัปดาห์
ช่วงแรกทำพิธีสารภาพบาปในป่าเธอบอกว่าก็เหมือนปกติไปสารภาพบาปกัน
ใกล้ใกล้ถึงวันที่จะต้องกลับละนายเล่าย่างพาไปบ้านแห่งหนึ่ง
แล้วก็ข่มขืนแล้วก็บอกน้องว่าอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร
เพราะว่าถ้าบอกแล้วมันจะทำให้เราเสื่อมเสีย
ทำให้พ่อกับแม่เราอับอายนะคะ
แล้วก็ทูตสวรรค์ประจำกายเราก็จะกลับสวรรค์
เราต้องตกนรกหมกไหม้นะคะ
พ่อของผู้เสียหายบอกว่าสาเหตุที่ศรัทธาคำสอนของนายเล่าย่าง

เอาเอกสารคำสอนไปแจกให้อ่าน
และเนื้อหาสอดคล้องกับคำสอนในพระคัมภีร์
ช่วงแรกไม่เคยเห็นหน้าในเล่าย่าง
คำสอนบอกว่าให้เก็บเงินร้อยละสิบของรายได้ไปบริจาค
เป็นค่าใช้จ่ายในการเผยแผ่คำสอน
ซึ่งพ่อของผู้เสียหายบอกว่าก็ยินดีนะ

มีการฟังแบบทางโทรศัพท์เป็นการประชุมแบบหลายสาย

ฟังแบบนี้ฟังคำสอนมานานเป็นสิบปี
สุดท้ายมาเกิดเหตุการณ์ว่าลูกสาวถูกข่มขืนระหว่างไปทำพิธีสารภาพบาป
พ่อบอกว่าเลิกศรัทธาเลย

แล้วก็จะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเต็มที่แต่

มาขอคุณพ่อว่าถอนแจ้งความเถอะ
ฟังเสียงพ่อของผู้เสียหายนะคะ

ทีมข่าวของเราก็เนี่ยค่ะเดินสำรวจ

มีบ้านไหนที่ยังศรัทธาในเล่าย่างอยู่บ้างไหม
ก็มีอยู่สักประมาณห้าครอบครัวนะคะ
แต่ครอบครัวเหล่านี้เขาปิดบ้านหมดเลย
สาเหตุที่ปิดบ้านเพราะเขาไปบ้านนายเล่าย่างกันค่ะ
ที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ